ปทุมธานีครับมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้น
จะมีกลุ่มวัยรุ่นเขาไปรวมตัวอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งมีเป็นสิบคนนะครับ
แล้วก็มีคนร้ายเนี่ยสองคนดักซุ่มอยู่หลังจากนั้นลั่นไกโป้งนัดเดียวฮะ
ไปเจาะเข้าที่กกหูด้านซ้ายกระสุนฝังในวัยรุ่นอายุสิบหกอะ ล้มทั้งยืน โอ้ย
แล้วอาการตอนนี้คือโคม่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะดูภาพหลักฐานครับ
เด็กก็ยังเป็นเด็กนะคะถึงแม้ว่าจะห้าวแค่ไหนพอเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปไม่มีใครทำอะไรถูกเลยนะ

พี่โอ๊คแล้วก็บอกว่ารถพยาบาลเรียกรถพยาบาลสิ
แล้วพอรู้ว่าโดนยิงเข้าไปบริเวณส่วนหัวทุกคนตกใจเลยเห็นไหมฮะ
วิ่งกระเจิดกระเจิงกุมหัวกันเลยค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่มีกลุ่มวัยรุ่นทั้งผู้ชายผู้หญิงครับรวมแล้วประมาณสิบห้าคนฮะ
ถ้าดูเวลาจากวงจรปิดก็คือประมาณสักช่วงตีสองนะฮะตอนที่ผู้ชายชุดแดงโดนยิงแล้วก็ล้มลงพื้นแล้วนั่นนะครับ
ทุกคนนี่คือตกใจกันมากนะครับ
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยมีคนร้ายซุ่มอยู่ในอีกด้านหนึ่งเป็นมุมมืดครับด้านซ้ายของจอ
แล้วก็ชักปืนออกมาลั่นไกยิงหนึ่งนัดครับกระสุนเจาะเข้าไปโดนที่ร่างของในโอ๊คครับอายุสิบหกล้มแน่นิ่งเลยทุกคนก็พยายามที่จะร้องเรียกขอความช่วยเหลือนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งถนนสวัยประชาราษฎร์ครับในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ตำรวจสภ.คูคตมาตรวจสอบครับพบว่าในโอ๊คคนที่ถูกยิงเนี่ยยังไม่รู้ว่าโดนปืนอะไรยิงนะฮะ โดนเข้าไปเนี่ยกระสุนเข้าที่กกหูฝั่งซ้ายแล้วฝังใน ค่ะ

แล้วอาการคือตั้งแต่ตอนถูกยิงและระหว่างพาตัวส่งโรงพยาบาล
คือเหมือนกับทุรนทุรายทรมานตลอดเวลา
ขึ้นมาเกาหัวได้แล้วก็ยังสายหัวได้นะครับ
แล้วเพื่อนพี่น้องก็พยายามเรียก

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้น
วันนี้ครับคุณชิวภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ครับได้ภาพวงจรปิด

เป็นภาพวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่ง ค่ะ

เร็วหน่อยนะฮะเรามีภาพนิ่งด้วย
รถต้องสงสัยดูเวลาครับ
ตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนาทีกับอีกสี่สิบเจ็ดวินาที

มีรถมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยคันนี้ครับ
ตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดย้ำเวลาอีกครั้ง

แล้วคนที่นั่งซ้อนท้ายผอมสูง

หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปต่อครับ

สังเกตดูนะครับเกิดอะไรขึ้น

คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่คือจักรยานต้องสงสัย
ใช่ครับมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยขี่เข้ามานี่คือขาออกไปแล้วนะครับ

หลังจากขี่มุ่งตรงออกไปนี่คือขาออกใช่ไหมครับ

ปลายทางเขาไปไหนเขา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายออกจากซอยไปครับ เออ

นี่ฮะนี่คือหลักฐานเด็ดนะครับที่ไทยรัฐทีวีได้มา
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ครับไปตรวจหาวิถีกระสุนและค้นหาปลอกกระสุน
ยังไม่พบว่าเป็นปลอกกระสุนอะไร
แต่ไปเจอมีดพับตกอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ถามว่ามีดพับนี้ของใคร
ยังไม่มีใครยอมรับครับคุณผู้ชมว่ามีดพับดังกล่าวนั้นเป็นของใครนะฮะ
ตำรวจเนี่ยก็เลยนำตัวในบีทเจ้าของบ้านและคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นไปสอบสวนด้วย
เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามีหลักฐานเป็นมีดพับไหม
นำตัวในบี๊ดไปสอบสวนด้วยนะครับ
เล่มนี้คุณมิ้นคุณผู้ชมครับอันน้อยที่ตกอยู่เห็นไหมฮะ
ซูม ใกล้มายังไม่มีใครรับเป็นเจ้าของ นี่
ในพีชบอกว่าช่วงสองทุ่มก่อนเกิดเหตุมีวัยรุ่นสองคนขี่รถมาถาม
กับเพื่อนเขาบอกว่ารู้จักบี๊ดไหมเพื่อนบอกว่าไม่รู้จัก

ผู้ชายต้องสงสัยทั้งสองคนก็เลยเหมือนกับทำท่าขู่
คือเลิกเสื้อขึ้นเปิดเสื้อให้ดูว่าเขาพกปืนมาด้วย
แล้วก็ขี่รถออกไปนั่นตอนสองทุ่มช่วงเที่ยงคืนครับ
เพื่อนก็มารวมตัวกันที่หน้าบ้าน จู่ๆเห็นผู้ชายสองคน
หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าเหมือนจะขี่รถวนมา
แล้วก็จะวนกลับรถ ก็เลยตะโกนถามว่ามึงเป็นใคร
ไม่มีใครตอบครับ แต่ปรากฏว่าได้กระสุนมาแทน
ยิงใส่กลุ่มหนึ่งนัดแล้วก็ขี่รถหนีไป
เขายืนยันว่าทั้งตัวเขาคือตัวของในบี๊ด
และเพื่อนไม่เคยทะเลาะกับใคร
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ
นี่คือคำบอกเล่าจากตัวของนายบี๊ดครับ

ผมว่าผมไม่ได้มีเรื่องกับใคร
แต่ข้อมูลที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
สืบทราบมาสามเดือนก่อนครับ
ก่อนที่จะมาเกิดเรื่องเสียงปืนดังเมื่อคืนกลางดึกเนี่ยนะฮะ

เคยมีเรื่องกับวัยรุ่นที่ลำลูกกาคลองสาม
แล้วยกพวกไปรุมกระทืบกัน
เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยอีกฝ่ายเสียเปรียบนะครับ

ไม่แน่ชัดว่าเป็นความแค้นสะสม
จนกระทั่งมาก่อเหตุรอบล่าสุดนี้หรือไม่

ชาวบ้านเองครับที่เขาเห็นกลุ่มคนร้ายบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยคนก่อเหตุเหมือนมันมาดักรอตั้งแต่สองทุ่มแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมคุณมิ้นมาตั้งแต่หัวค่ำเลย

ตอนแรกนั่งอยู่บริเวณหลังบ้าน
แล้วสักพักหนึ่งก็ย้ายมาอยู่บริเวณโซนหน้าบ้านครับ

คนร้ายมันก็มาซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นมะม่วง

ในมุมของชาวบ้านเนี่ยนะฮะเขาคิดว่าน่าจะเป็นการล้างแค้นเอาคืนหรือเปล่า หลังๆวัยรุ่นเนี่ยเขาชอบมารวมตัวกันมั่วสุมกันแล้วหลาย
ครั้งไปมีเรื่องกับข้างนอกด้วยเป็นประจำครับ
ใช้คำว่าต้องชินกับสภาพ
ข้างในไปมีเรื่องข้างนอก

พอแจ้งพอแจ้งกันทีก็มาที

บ่อยเลยตอนนี้จะไม่หยุดนะ

กูก็จะล่ามึงมึงก็จะล่ากู

ตรงไหนมีส่วนเกี่ยวข้องก็ช่วยมาดูแลหน่อยเถอะ

เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีการ ล่าล้าง แค้นกัน ไปกันมา ข้างใน ไปมี เรื่อง ข้างนอก

ส่วนอาการของคนเจ็บครับที่โดนยิงนะฮะ

คุณหมอบอกว่าอาการคือ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ

เยื่อบุสมองไม่สามารถผ่าตัดได้ครับ

ขณะที่พ่อคนเจ็บบอกว่าลูกเป็นคนติดเพื่อน
แล้วชอบไปหาเพื่อนตอนค่ำมืดดึกอยู่ตลอด

พ่ออยากให้ตำรวจจับคนยิงให้ได้โดยเร็วครับ
อยู่ที่บ้านก็เป็นคนแบบไม่พูดไม่จาก็
แบบ คือจะ พักหลังๆมาจะเอาเพื่อน

ครับตกเย็นมาก็จะไปหาเพื่อน
คุยฟังไหมเราบอกเราสอนเราฟังไหม

จะไปอย่างเดียวอยากให้จับมาดำเนินคดี
เพราะว่าตามที่ฟังข่าวมาตามที่สอบถาม

หมู่บ้านเพื่อนบ้านที่เขามาส่ง

เขาบอกเมื่อวานก็มีกันยิงกันอยู่หลังซอย
แต่เมื่อคืนนี้เข้ามาตรงนี้เลยซอยนี้เลย
ถ้าฟังจากที่พ่อของคนเจ็บเล่านี่คือ

แล้วพอเมื่อคืนนี้คือมายิงกันกลางซอยตรงนี้เลย

ตำรวจต้องเร่งจับตัวให้ได้แล้วล่ะครับ

อยู่ระหว่างการสืบสอหาข้อมูลนะครับ

เคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนทั้งนั้นเลย
ต่างฝ่ายต่างก็มีคู่แค้นกันมาก่อน
โดยเฉพาะตัวของคนที่ถูกยิง

แล้วก็ตัวของในบีเจ้าของบ้าน

ตำรวจก็เลยคงจะต้องมีการเค้นสอบกันอย่างหนัก
เพื่อจะหาสาเหตุที่แท้จริงให้ได้ต่อไป
เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ